ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

เพลงที่ห้ามูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเอร้องได้ครับ คุณจริงๆ โอ้ย โอ้ย

น้องสอยดาว

ต้องขอขอบคุณอีซูซูดีแม็กซ์

หก อ่า

อินโทรเพลงที่

อินโทรก็ฟังดูว่าเป็นเพลงสนุกสนานเป็นเพลงค่อนข้างเร็ว

สีหน้าแบบนี้ร้องได้ชัวร์ปึก

หนึ่งแสนบาทรออยู่แล้ว
มีคนมาถึงเพลงที่เจ็ดได้ไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับ
นะคุณเอนะ ตัดสินใจให้ดีนะครับ เพลงที่หกมูลค่า หกหมื่น บาทนะครับคุณเอจะเล่นหรือจะหยุดครับ

อบว่า

คุณเอนะครับตัดสินใจที่จะหยุดในเพลงที่หกนี้นะครับ

ปั่นป่วน ไปแล้ว มันมันแกว่ง บีบคั้นอะไรไปหมดต่างๆเพลงที่เคยร้องได้ร้องง่ายๆอาจจะพลาดได้
ที่ว่ามอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเอได้กลับไปวันนี้นะคะยังไม่มือเปล่ามาแล้วคุ้มค่าจริงค่ะ
คุณเอนะครับ ตัดสินใจที่จะหยุดในเพลงที่หกเพราะฉะนั้นนะครับคุณเอ รับเงินสะสมมานะครับในเพลงที่ห้านะครับรับไปเลยนะครับ

รับรองได้ว่ารายการไหนไม่สนุกแล้วก็ไม่มีการลุ้นเท่ารายการนี้เลยค่ะมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตเรานี่แบบแบบตื่นเต้นสุดๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรานี่มันรู้สึกว่ามีค่าขึ้นมานะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้มาต้องไม่ง่ายนะคะเราต้อง สู้อะค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณเป็ก กี้ค่ะขอบคุณ อืม กอดที หนึ่ง ค่ะอืมครับผม

เพลงแบบว่าคุณพลคิดว่าเป็นเพลงอะไรครับ

ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่นะครับคุณพลตอบ

ถูกครับ
คนขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนเวทีแห่งนี้เลยครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
มีดูเลิกยาม

ผมอำพลพระชัย
หรือว่าพ้นพันเล่านิกเนมในการแสดง

ต้องมาเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวครับ ธุรกิจในครัวเรือน
ก็คือเฮ็ดอ่าปลาแดกบองหรือว่าปลาร้าบอง
ฮะถ้าพูดถึงเรื่องเพลง
เหรอ เสือก็ย่อมเป็นเสือ
เสือสิเป็นแมวเป็นไปไม่ได้เป็นเด็ดขาด
ทุกเพลงตั้งแต่เก่าถึงใหม่มาจัดมา ร้องได้เท่าใด

เพื่อเงินล้านอีหลาสิได้สบาย

อร่อยไหมปลาร้าบองเนี่ยถามก่อนเลยอร่อยไหม

เฮนะฮานะจังงังนะจังนะได้ตังค์นะจ๊ะนะจ๊ะ
เป๊กดูพี่พลมาตั้งแต่แบบว่ายังเด็กอยู่เลย
เป็นตลกที่แบบว่าเป็นตลกรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ
เป็นการว่าวภาษาอีสานปนไทยอยู่ตลอดเวลา
ที่พูดภาษาอีสานในการแสดงตลก
ตอนหลังมาก็มีน้องรุ่นหลังมาใช้

แต่ทีนี้ว่าไปไหว้กราบไหว้หลวงหลวงพ่อคูณตอนที่ท่านยังไม่ได้มรณภาพ

ท่านก็บอกมึงจะไปใช่ทำไมล่ะพันล้าวนั่นนะ
มึงก็มั่วมามั่วมากับพวกเราเรา

ที่นี่ไปก่อนดีกว่า แต่ถ้าให้ชัวร์นะอยาก

เรานะคะมีโอ้โห หนุ่มน้อยลูกหนุ่มแหม ไม่ หนุ่มน้อย เพราะว่า
สังเกตดูแล้วลักษณะ คล้ายๆกับผ้าอ้อมกัดศีรษะ

คุณสัง สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสังสวัสดีครับวัด
ดีคุณสังคุณพลพันลาวคุณเป๊กกี้ ครับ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
เอ๊ะตาไม่ค่อยดีแล้วครับ ไม่ใช่สีหนุ่มอันนี้ป๋าหนุ่มสันติสุขค่ะ
สีหนุ่มสันติสุข ไม่มีสีค่ะ
สรังจุง คระ สวัสดีจุง คระแปลว่าสวัสดีคระจุงกระสวัสดี ครับโอ้
โมซิบายซีเฮย โมซิบายซีเฮย
โฮบเฮ้ยโฮบมัน โอ้โหเฮ้ยโห เออไม่ต้องพูดเยอะ งงงง เอาน้อย นี่ฟังเสียง เสียงพูดยังเหมือนเลย เหมือนคุณสังทองศิลปินสังทองสีใสเสียงพูด เหมือนใคร
เหมือนเลยร้องเพลงต้องเหมือนแน่ใช่ไหมฮะ

ครับ แนวสังทองอยู่แล้ว ถ้าหากว่าผมร้องได้สิบเพลงได้เงินล้านไป ชีวิตผมก็จะอยู่อย่างส เหรอครับ นี่เสียงเนี่ยเสียงอย่างนี้เลย ครับ เอาไปทำอะไร
นติสุขพรหมสิริ นี่ รู้ประวัติคุณพลไปแล้วนะครับชีวิตโอ้โหผ่านมา เรียกว่าสามสิบกว่าปีในวงการตลกนะฮะมามาดูคุณพลกันนะครับ
ว่าจะไปได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่นะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าสามพันบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่ง เพลงมาเลยครับ
คุณพลคะจะหยุดตั้งแต่เพลงแรกเลยไหมคะ

กำลังคิด กำลังคิดโถอำเล่น
อ่านะครับก็เป็นธรรมนองเพลงปานกลาง

ปัญหาของเราอยู่ที่เนื้อร้อง

ตัวช่วยมีครับใช้ตั้งแต่เพลงแรกเลยก็ได้
อย่าเฟิร์มอย่าเฟิร์ม เดี๋ยวนะคะอย่าเฟิร์ม

คุณพล จะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่นครับ เล่นครับ
ละครับตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
แผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
จะใช้ทีละแผ่นป้ายหรือจะใช้ทีเดียวหมดเลยก็ได้นะครับ
ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้

ตกลงเล่นและไม่ใช้ตัวช่วย

พร้อมครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้ว

มูลค่า สามพัน บาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง

เพลอใจ ไฟปอ
จึงมองมนต์
เสียดายที่เกิดมาจน

ฟังคำเย้ยมา
เสียดสีทิ่มแทงในใจ

ให้ไปไกลตา ข้ามีก็เพียงดอกยา
เจ้าดอกฟ้างามเด่น รักจริงจากพี่ชาวดิน
ยุพิน จึงมองไม่ เห็น ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็น
ข้าวเบลอลงเล่นเอารักเส้นเงินตรา
ที่ร้องแล้วลูกคงลูกคอนี่ระดับออกอัลบั้มมาแล้ว
มาดูกันเลยนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่า สามพัน บาท
คุณพลร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งเท่านั้น นะ เพลงที่หนึ่ง

ร้องได้ให้ล้าน

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

เพลงแรกรับแล้ว

โอเคน้อง แจ๋วผมเสียเจ้าผมเสียเจ้า

เห็นเขาบอกว่าเลิกรายการแล้วจะพาไปเลี้ยงเข่า

มั่นใจแค่ไหนครับเพลงนี้ว่าถูกต้องทั้งหมด

คุณพล
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง